แต่ก็อย่างคุณตาใช่ไหมบางคนคนที่เก็บของเก่าเก็บขวดพลาสติกเนี่ยค่ะ เขาก็อยากได้ขวดพลาสติกไปขาย
ยุคนี้สมัยนี้นะเงินทองใช่ไหมฮะเขาก็พยายามเอาออกทีนี้ก็ไปปนเปื้อน ขวดเต็มหน้าบ้าน
ไหนจะพี่ที่เป็นเจ้าหน้าที่ของทางเทศบาล
เทศกิจสำนักงานเขตที่ไปเก็บขยะตามบ้านเราเราก็ต้องเห็นใจเขาด้วยนะ
เพราะฉะนั้นต้องแยกนะฮะแต่ท่านผู้ชมครับ
เรื่องของการแยกถุงสีแดงอะไรต่างออกมาเนี่ยท่านผู้ชมดูภาพนี้หน่อย
ชาวบ้านที่ชุมชนศาลเจ้าที่นนทบุรีนะฮะซอยนันทบุรีเก้าทับหนึ่งตำบลบางกระสออำเภอเมือง
เนี่ยค่ะสัญลักษณ์บนถุงมันคือสัญลักษณ์เตือนว่าเป็นวัสดุอันตราย
เป็นของติดเชื้ออะไรแบบนี้คนจะรู้กันอยู่แล้ว
แล้วอยู่แถวโรงพยาบาลโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าที่นนทบุรี
ชาวบ้านก็เลยกังวลว่าโอ้โหแล้วมาทิ้งมากองเอาไว้แบบเป็นพันถุงอะ
หลังโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าอะเอากลิ่นเหม็นในอย่างหนึ่งนะ
แต่ชุมชนแถวนี้มีอยู่ห้าสิบครัวเรือนได้
กลัวว่ามันจะแตกรั่วขึ้นมาฝนตกขึ้นมาทำยังไงนี่นะฮะ
เพราะว่าเนี่ยเขาก็มีน้ำแบบคลองที่เข้าไป
ยังชุมชนมันจะไหลปนเปื้อนไปหรือเปล่า
วันนี้ครับท่านผู้ชมครับนายแพทย์มนเทียนเพ็งสมบัติ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับ
ท่านบอกว่าตอนนี้ได้บอกเจ้าหน้าที่เนี่ย

มีรถบรรทุกสิบล้อรถบรรทุกหกล้อมาหลายคันเลย
นะขยะเหล่านี้เนี่ยที่ท่านเห็นเนี่ย

เอาไปยังที่เผาขยะติดเชื้อที่อำเภอไซน้อย
ที่พระนครศรีธุยาเรียบร้อยแล้ว

บอกว่าขยะถุงแดงเนี่ยเป็นขยะติดเชื้อของโรงพยาบาลจริง
มีผู้ติดเชื้อโควิดในพื้นที่นนทบุรีเป็นจำนวนมาก
บุคลากรทางการแพทย์ก็ต้องใช้อุปกรณ์เยอะนะ
จากอุปกรณ์ของผู้ป่วยอุปกรณ์ของเจ้าหน้าที่
ขยะติดเชื้อมันก็เยอะ
แต่ยืนยันว่าก่อนจะเอามาใส่ถุงแดงเนี่ย
ฆ่าเชื้อหมดแล้วปิดมิดชิด
ที่ต้องเอามากองรวมกันไว้ก็เพราะว่ารอมาจัดเก็บ
ยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยการมาจัดเก็บล่าช้า
แต่จากนี้ไปเนี่ยจะเพิ่มความถี่ในการจัดเก็บให้มากขึ้น

นี่ฮะทางโรงพยาบาลก็ฝากชี้แจงมานะครับ
แต่ถ้ายังเห็นว่าโอ้โหยังกองไว้เยอะแล้วล่าช้าอะไรอีก
พี่ป้าน้าอาก็บอกมากันแล้วกันนะ

ว่าบางทีพี่น้องประชาชนก็แยกขยะชัดเจน
แล้วก็ฝากถึงพี่น้องที่เก็บขยะค่ะ